เปลี่ยนมาเป็นเมนเทอร์ก็แซ่บไม่แพ้กันในรายการการค้นหานางแบบของเขานะคุณนะ
ประเดิมนั่งแท่นเมนเทอร์หลายคนบอกว่าจะเป็นแบบโลกสวยแบบพี่ศรีริต้าหรือเปล่า
คมเด็ดมันอยู่เหมือนกันนะคุณนะเออ
คือเมนเทอร์คนอื่นโดนวิพากษ์วิจารณ์เละไม่เป็นท่าอยู่เหมือนกัน
เจ้าตัวบอกเลยว่าส่วนตัวเธอเองอาจจะไม่ได้โดนอะไรมากมาย
แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายนะคะ
และเรื่องที่แฟนนางงามรอลุ้นกันอยู่ในเรื่องของความเคลื่อนไหวเวที
ว่าใครจะคว้าลิขสิทธิ์ไปเป็นเจ้าภาพ

ตอนนี้มีข่าวลืมมาเยอะเลยว่างานนี้ใครจะได้ไปนะคะ
ไปฟังมาริยาหน่อยซิว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ
พอทราบไหมคะว่าปีนี้จะยังไง อืม
ต้องรอดูค่ะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะรู้ว่ามีการเปลี่ยนมือสำหรับการประกวดครั้งสุดท้าย

ค่ะก็ลุ้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกปีเราก็ต้องพัฒนา

ก็หวังว่ายังไงก็ตามใครที่จะจัดก็พัฒนา
ก็จะเอาแบบรีวิวทุกอย่างที่ที่คนพูดที่จะแบบเอามามาใช้ในแบบ
ทำให้เวทีมันแบบยิ่งใหญ่
มันเป็นเวทีอันทรงเกียรติมาก
ก็ไม่อยากเชื่อค่ะว่าคนไทยเราฝีมือดีอยู่แล้ว

ก็รอติดตามเหมือนกันค่ะแล้วก็ลุ้นไปด้วยกัน
ตามสเต็ปให้ติดตามกันก่อน
ลุ้นไปด้วยการติดตามไปพร้อมมาริยาแล้วกันนะคะ

กล้าวิจารณ์กล้าเลือกกล้าคัดคนนะคะ